ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็แหม่ทั้งทราบซึ้งแล้วก็รันทดใจเหลือเกิน
สามีเนี่ยป่วยติดเตียงต้องนอนบนรถเข็นค่ะนะกล้ามเนื้ออ่อนแรงหมดนะครับ
เคยต้องผ่าตัดลำไส้ ภรรยาก็ไม่รู้จะทิ้งอยู่ที่บ้านคนเดียวยังไง
ไม่มีใครดูแล อืม ทำมาหากินก็ต้องไปทำมาหากิน ค่ะ
ไปขายข้าวขายของก็เลยต้องพาสามีไปด้วยเข็นรถเข็นไปกันทั้งอย่างนี้แหละฮะ
มีชาวบ้านเขาไปเจอนะครับที่ปากท่อรัชบุรีนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาไปดูหน่อยนี่ฮะบ้านอยู่ที่
แล้วภรรยาก็คอยเข็นรถพาไปขายของตามสถานที่ต่างๆนี่ภรรยานะฮะ
หลักหลักที่เจอเนี่ยจะอยู่ที่หน้าวัดทุ่งหลวงที่อำเภอปากท่อ ค่ะ
เป็นครอบครัวสู้ชีวิตจริงจริงอืม
นี่ยังมีลูกสาวที่เรียนอยู่ชั้นปสี่อีกนะอายุเพิ่งสิบขวบ

เวลาที่วันไหนหยุดเรียนนะวันหยุดก็มาช่วยแม่กับพ่อขายของด้วย
นี่ภรรยานะฮะก็คอยอุ้มคอยดูแลสามี

คือภรรยาบอกว่าเคยสาบานกันไว้ ว่าจะไม่ทิ้งกัน
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ทิ้งกันจริงไปไหนก็จะพาไปด้วย
กว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งจะปล่อยไว้ที่บ้านคนเดียวได้ยังไง
ไม่มีใครดูแลนี่ก็จะอุ้มจากเตียงมาขึ้นรถเข็น
ที่ทำเป็นเนี่ยมีเตียงนอนแบบนี้
เป็นจักรยานยนต์แล้วก็มีรถพ่วงอยู่ข้างหลัง
ลูกสาวนะฮะ อายุสิบขวบก็ไปกับพ่อกับแม่
ไปทำมาหากินกันสามคนพ่อแม่ลูก หลักจะไปอยู่ที่หน้าวัดทุ่งหลวงนะครับ
ที่อำเภอปากท่อรัชบุรีนะครับ ผู้ที่เป็นสามีเนี่ย ชื่อลุงดำนะชื่อเล่นนะฮะ
เขาเรียกกันลุงดำนายสมชัยกินชุนมณีอายุหกสิบเอ็ดปี ส่วนภรรยาคือนางสิริรัตน์
พ่วงสมบูรณ์อายุสี่สิบเก้าปี แล้วก็ลูกสาวน้องแตงโมอายุสิบปี ลุงดำ
นอนป่วยติดเตียงนะครับไม่สามารถเดินได้นะครับอย่างมากก็มี
ลุกนั่งได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรนิดหน่อยหน่อย ภรรยานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือนางสิริรัตน์นะกับลูกสาวคือน้องแตงโม ก็คอยดูแลแบบนี้ นี่ฮะ
แล้วที่รถเข็นจักรยานยนต์พ่วงข้าง ที่ขี่ออกไปกันเนี่ยจะมีส้ม
โอนะฮะ เขาจะไปขายส้มโอกันเป็นหลักนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยนี่ส้มโอนี่
ไปซื้อมาจากสมุทรสงครามเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเต็มคัน
เลยนะ เพื่อเตรียมเอาไว้ขายวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดที่จะถึง
นี้ เพื่อหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ทาง คุณป้าสิริรัตน์เนี่ย
บอกว่าสามีคือลุงดำเนี่ยแกป่วยหลังจากประสบอุบัติเหตุต้อง
ผ่าตัดลำไส้ทิ้ง แต่หลังจากนั้นเกิดลำไส้อุดตัน ต้องไปผ่า
ตัดอีกรอบนึง นี่รอยผ่าตัดที่หน้าท้อง ไอ้รอบที่ผ่าตัดอีกรอบนึง
เนี่ย ต้องผ่าตัดลำไส้ทิ้งไปเมตรเศษนะฮะหนึ่งเมตรเศษ พอ
ออกจากโรงพยาบาลมาเกิดอาการต่อมาสืบเนื่องเนี่ยก็คือเดินไม่
ได้เลยเพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่มันจะทำยังไงได้ป้าศิรัตน์แก
บอก คือยังไงก็ต้องทำมาหากิน นะ ถ้าทิ้งลุงดำอยู่ที่บ้าน
ก็ไม่มีใครดูแล ถ้าเกิดว่าไม่มีใครดูแลแล้วจะทำยังไง
นี่ให้แตงโมอายุสิบขวบลูกสาว หยุดเรียนมาดูแลพ่อเหรอ ก็ไม่
ได้อีกแกตัดสินใจอุ้มสามี ต่อรถเข็นพ่วงท้ายจักรยานยนต์พาไปด้วย ไปไหนไปด้วย ไปซื้อของไปขายของพา อืม ไปด้วยกันทุกที่เลย
ด้วย ถ้าวันไหนลูกสาวหยุดเรียน
ไปด้วยกันขายผักขายผลไม้
ป้าสิริรัตน์บอกว่าหลังจากที่สามีป่วยหนักอย่างนี้เนี่ยกลาย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยแกต้องหาเงินคนเดียวมาเป็น

ส้มโอรายได้ก็ไม่พอหรอกบางทีก็ต้องไปรับจ้างอย่างอื่นทั่วไป
เพื่อจะหารายได้เพิ่มด้วย ก็ถือว่ายังโชคดีบ้างที่มีเพื่อนบ้านบางคนเขาก็คอยให้งานคอยจ้างงาน
หรือมีอะไรก็พอจะหยิบยืมไปได้บ้างแต่ว่าตอนนี้ที่ขาดจริงเนี่ยนะ
แกบอกคือแพมเพิร์ส คือลุงดำแกต้องใช้ไง แล้วราคามันแพงนะ ค่ะ
คือครอบครัวก็แหมจะเอาเงินไปซื้อบางทีก็ลำบากเพราะว่าภาระอย่างอื่นก็มีอีกเยอะแยะ ก็จะออกขายของตามตลาดนัด แต่ว่าไม่มีคนดูเขาเราก็ต้องเอาไปด้วย ลากกันไป เพราะว่า
ถ้าปล่อยให้อยู่บ้านก็คือว่าลูกสาวก็ต้องหยุดเรียนก็ถามว่า จะทิ้งเขา พูดก็พูดลูกหลานเขาเองเขาก็ไม่เอา ใช่ไหม ในขณะลูกหลาน เขายังไม่เอาเลยแต่บอกว่าตายเขาก็ไม่เป่าพี่
ท่านผู้ชมฮะ บอกกันไว้ตรงนี้ก่อนนะ ค่ะ
ว่าป้าสิริรัตน์หรือว่าลุงดำเนี่ย แกไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้ ร้องขอความช่วยเหลือ
รับบริจาคอะไรยังไงทั้งสิ้น ค่ะ
แต่มีคนไปเจออยู่ที่หน้าวัดทุ่งหลวงที่อำเภอปากท่อ
ที่เขาไปแบบไปแบบรถเข็นกันอย่างนี้ไปขายข้าวขายของขายผลไม้ขายผักกันอยู่อะ
เขาก็เลยแจ้งเรื่องมายังผู้สื่อข่าวของเราที่ราชบุรี
เราก็เลยมาตรวจสอบที่บ้านให้มาเจอก็เออ มันเป็นอย่างนี้จริงนะ
นี่บ้านเป็นอย่างนี้ฮะ ไหนจะลูกสิบขวบที่ต้องเรียนอีกนี่ลุงดำนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะ
อุดหนุนซื้อส้มโอซื้อผักซื้อผลไม้หรือว่าจะตามไปเจอไปช่วยเหลืออะไรต่างนานา
โทรไปเนี่ย เมื่อกี้ได้ฟังเสียงป้าสิริรัตน์ใช่ไหม
จำน้ำเสียงให้ได้นะแล้วป้าสิริรัตน์ระวังมิจฉาชีพ
ว่าพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรไปหลอกลวงนะ
ใช่ค่ะต้องระวังมากเลยนะ
ต้องยืนยันว่าดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วเห็นแล้วก็โทรมาหานะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลอีกละลอกหนึ่งด้วยได้ไหมคะ?
ใช่ฮะเดี๋ยวเราจะให้ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปให้
เอาฟังลุงดำหน่อยลุงดำบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

ทางพื้นที่เขาก็ทราบข่าวของครอบครัวนี้แล้วอบต.
บ้าน หรือว่าปอพนะเขาก็มาดูแลอยู่ ตอนนี้ก็ดีใจที่
ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยนะครับแต่มันก็ขาดแคลนสิ่ง
ต่างนั่นแหละ ส่วนหนึ่งลุงดำบอกแกก็รู้สึกซึ้งใจนะที่
ภรรยาเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งเลยวันที่แกป่วยที่แกลำบากเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าตอนที่รักกันอยู่กินด้วยกันเนี่ยเคยสาบาน
กันไว้ว่าจะไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ดูแลกันจนตายไปข้างหนึ่ง
วันนี้ภรรยาก็ทำให้เห็นจริงป้าศิรัตน์บอกว่าที่ไม่
สามีที่ป่วยหนักแบบนี้เนี่ยก็มีกันอยู่แค่นี้จะทิ้งกัน
ยังไงจะทิ้งเข้าไปได้ยังไง เธอบอกเธอไม่สนใจว่าใคร
มองยังไงเวลาที่พาสามีขี่รถไปด้วยแล้วมีพ่วงข้างมี
เตียงนอนของสามีเนี่ยไปตลาดไปขายของไปหน้าวัดพาไปหมด
เพราะป้าแกบอกแกไม่ได้ขอทาน แกแค่พาสามีไปทำงานด้วย
เพราะปล่อยที่บ้านไม่ได้จะมีใครดูแล เผื่อจะช่วยเหลือกัน อืม
ยังไงก็ลองติดต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะ